ส่วนเรื่องนี้เป็นคลิปดังที่ในโลกโซเชียลตอนนี้กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันเลยค่ะ
ในคลิปนี้เนี่ยจะเห็นผู้ชายคนนึงนะคะแต่งกายคล้ายกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานหนึ่ง
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคือไม่ปกติเมาค่ะ
เมาแล้วพูดจาหยาบคายกับคุณยายคนนึงที่ไปทวงมีดตัดมันสามเล่มคืน
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ค้นบ้านแล้วก็เอามีดสามเล่มนี้มาค่ะ ป้าต้องฉลาดกว่านี้ ฉลาดอะไรก็ป้ามาขอมีดคืน ป้าไม่ได้มาด่า ไม่ได้มาว่าค่ะ ไม่ได้มามีปัญหาด้วย ไม่อยากมีปัญหาด้วยเลย ไม่มีครับ ไม่มี ไม่เอามาครับป้า
ผมจะเอามีดป้ามามาทำอะไร เอออันนี้เองพูดเองนะ นี่เองพูดเองนะ ป้าไม่ได้ว่านะ เออเองบอกเองจะมาทำอะไร เอออันนี้ป้าเองพูดเองนะ ผมจะเอามาทำไม เอ้า เออ เป็นการถกเถียงกันนะคะ แล้วก็ในคลิปเนี่ยถ้าดูไปเรื่อยๆจะเห็นลักษณะของเจ้าหน้าที่ก็ไม่ปกติอะ
คือเมาอะนะคะก็ว่ากันอย่างนั้นแล้วก็การพูดก็จะมีคำหยาบอยู่ด้วยนะคะที่เราต้องดูดเสียงไป
นี่คือที่กาญจนบุรีค่ะคุณยายอายุหกสิบสี่ปีกำลังเจรจากับผู้ชายใน ชุด คล้าย กับเป็น เจ้าหน้าที่ มี สามเล่ม ค่ะ
ของกรมอุทยานนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานของราชการ
ก็ไปทวงถามขอมีดตัดมันสัมปะหลังสามเล่มคืน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เอาของยายมาจากไร่
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็โต้กลับยายบอกแน่ใจได้ยังไงว่าใครเอามา
ยายก็บอกมีคนเห็นก็เลยตามมาทวงคืน
ตลอดการเจรจาเนี่ยอย่างที่เราเห็นค่ะก็คือมีอาการมึนเมา
มีลักษณะการพูดจากข่มขู่ท้าทายใช้คำหยาบคาย
ช่วงท้ายเนี่ยมีการท้าให้ไปบอกผู้ใหญ่บ้านด้วยบอกว่า
ถ้าเจ๋งมาเจอกันมันก็จะมีประโยคแบบนี้ค่ะ
เอ้ยพูดกันเรื่องจริง เอ็งเมามาก ถ้าไม่เมาก็คงจะไม่เห็นนะถ้าเมาถึงจะไม่เห็น ระวังป้าจะถูกผมจับนะครับ เออไม่มีความผิด ไม่ไม่กลัว ถามป้าถามเองจริงๆ เองเครื่องอะไรป้าแต่เมื่อไหร่ เออไปแล้ว ไอ้ที่ถ่ายไว้นะ เก็บไว้แล้วก็เอาไว้พูดกัน อืม

เขาบอกว่าคือก็เล่าย้อนไปว่า
เมื่อคืนตอนห้าทุ่มครึ่งลูกบ้านที่เป็นลูกน้องเขา
ไปเฝ้าช้างที่ไร่แล้วทุกวันก็จะมีเจ้าหน้าที่อุทยาน
ประมาณสิบคนขึ้นไปบนห้างช้างก็ไม่ถอดรองเท้า
ใส่รองเท้าขึ้นห้างช้างเหยียบที่นอนไปลื้อค้นนะคะ
ก็เลยให้คุณยายคนนี้ไปเอาคืน
แต่ก็พอมาถึงแล้วก็เป็นอย่างที่เราเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ

ว่ามีเจ้าหน้าที่ทำแบบนี้จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวก็จะไปสอบถามข้อเท็จจริงจากชาวบ้าน
แล้วก็ไปดูด้วยว่าชายในคลิปเป็นใคร
ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวก็จะได้นำมาแจ้งให้ทราบต่อไป
หน่วยงานราชการเขาไม่ค่อยเล่นโซเชียลกันนะ

ใช่ค่ะก็อาจจะต้องแท็กนิดนึง
ตอนนี้ไอ้มีดเนี่ยเรื่องเล็กแล้วนะ
เรื่องเมาในเครื่องแบบในเรื่องใหญ่ นะครับ ใช่ ค่ะ